คุณผู้ชมเรื่องของการลุ้นโชคเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่คนไทยทุกคนก็ชื่นชอบล่ะ
ทีนี้เรามีสลากินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วแต่ก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องของหวยเถื่อนหวยใต้ดินยังพอมีอยู่เหมือนกัน
ล่าสุดก็มีคนเดือดร้อนจากการซื้อหวยเถื่อนนี่แหละค่ะ
มีนักธุรกิจสาวคนหนึ่งที่อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเนี่ยนะคะ

ใช่ค่ะคือมันผิดตั้งแต่มันเป็นหวยเถื่อนแล้วนะคะ
ตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีนำหมายสารเข้าตรวจค้นบ้านพักของนางกัญลักษณ์เหล็กเพชร
หมู่บ้านช้างแลนด์ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
คือนางสิริยากรวงชมพูนักธุรกิจสาวคนนึงเนี่ย
แจ้งความดำเนินคดีกับนางกัญลักษณ์
เพราะว่านางสิริอากรบอกว่าเธอซื้อหวยเถื่อนมาจากนางกัญลักษณ์ซึ่งเป็นเจ้ามือ
แล้วเธอถูกรางวัลตั้งสี่ล้านบาทแน่
แต่ว่านางกัญลักษณ์อ้างบอกว่าเจ้ามือรายใหญ่อีกทอดนึงเขาจ่ายมาแค่หนึ่งล้านห้าแสนบาท
แล้วเธอก็บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องหักเงินค่าซื้อหวยอีกหนึ่งล้านห้าแสนบาท
รวมเป็นสามล้านแล้วนะก็เหลืออีกหนึ่งล้านที่เธอควรจะได้ใช่ไหม
เธอบอกว่าเจ้ามือรายใหญ่ไม่ยอมจ่ายก็เลยไม่ได้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวค่ะ
เรื่องนี้นางสิริยากรเขาก็ไม่ยอมไงก็เลยมาแจ้งความดำเนินคดีกับนางกัญลักษณ์
แล้วก็มาร้องเรียนกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ตำรวจก็เข้าไปตรวจค้นวันนี้เนี่ยนะคะใช้กำลังเจ้าหน้าที่แค่ สี่ถึงห้า คนเท่านั้นล่ะ
ก็ไปตะโกนเรียกเจ้าของบ้านให้มาเปิดประตูเปิดประตู
เรียกนานกว่าสิบนาทีไม่มีเสียงตอบรับเลย
ตำรวจก็เลยเดินเข้าไปที่หน้าบ้านค่ะ
เจ้าของบ้านถึงเดินออกมาเปิดประตูแล้วก็สอบถามว่ามีหมายค้นหรือเปล่ามาเนี่ยจะเข้ามาอะไรยังไง
ตำรวจก็แสดงหมายค้นชัดเจนแล้วก็เข้าไปค้นภายในบ้าน
เจ้าของบ้านก็ไม่ได้ยินยอมให้สื่อมวลชนและผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปข้างในนะคะ
ตำรวจใช้เวลาตรวจค้นนานกว่าหนึ่งชั่วโมงก็ออกมาค้นรถยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้านที่คุณผู้ชมเห็นจอดอยู่นี่แหละ
จากนั้นก็ได้เอาสมุดพกจำนวนหนึ่งที่อยู่ในรถยนต์ แล้วก็นำตัวนางกัญญลักษณ์พร้อมรถยนต์และโน้ตบุ๊กโทรศัพท์มือถือถุงเอกสาร รวมถึงโพยหวยอีก เจ็ดสิบ แผ่น
ซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญ ยึดไว้เป็นของกลาง แล้วก็นำตัวเธอมาสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะ เจ้าของบ้านหรือว่านางกัญญาลักษณ์เนี่ยก็เดินออกมาจากบ้าน แต่ก็ใส่แว่นกันแดดสีดำอันใหญ่ ก็ปิดบังใบหน้าแหละ แล้วก็ไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไหนๆเลย อืม
พันธุ์ตำรวจเอกภูมิวิทย์เวทกามาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีก็บอกนะคะว่า
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาเนี่ยก็ให้การปฏิเสธบอกว่าไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลย
แต่ดูจากพยานหลักฐานที่ตำรวจตรวจพบแล้วเนี่ยมันดิ้นไม่หลุดจริงๆคือชัดเจนเลยว่าเป็นการกระทำความผิด
ตำรวจเขาก็ดำเนินคดีในข้อหาเป็นเจ้ามือรับกินรับใช้การพนันสลากกินรวบ ซึ่งผู้ต้องหาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐวิสาหกิจด้วยก็เป็นความผิดกันไปอีก ครับ